ของพี่หนุ่มสอนรามค่ะถึงจะมีข่าวดราม่าใดนะคะ
ก็มีความเชิดใส่เบานะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะเพราะเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานี้นะ
ทำบุญแจกเจลล้างมืออาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลวิชัยยุทธ์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
โดยพี่หนุ่มนะคะเปิดใจอย่างอารมณ์ดี
เดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษสุดเลยสำหรับตัวเอง
เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของภรรยาแล้วก็น้องวีจิลูกสาวค่ะ
ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะหอบกำลังใจ
รวมไปถึงนำของมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
โดยขอเป็นอีกหนึ่งแรงร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ทำความดีในช่วงที่ทุกคนต้องการความช่วยเหลือค่ะ

ก็จะมีคุณติ๊กศรีภรรยาของพี่หนุ่มสอนรามนี่แหละ

คุณนะคอยดูแลเช็ดเหงื่อนะเช็ดหน้าให้ตลอด
เรียกว่าสยบข่าวดราม่าลือเตียงหักได้อยู่หมัดทีเดียวค่ะ
นะก็สยบข่าวลือไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับครอบครัวนี้เขาก็ยังรักกันดียังอยู่ด้วยกันนะคะ